คืองานเนี่ยมีแทบทุกวันแล้ววันละหลายงานนะคุณผู้ชมค่ะงาน
ได้มีโอกาสเจอกับหนุ่มชินก็เลยถามถึงเรื่องคิวงานนี่ยาวไปถึงปีหน้าเลยไหม
ชินบอกว่าแน่นแน่นเอียดเลยแต่ว่ายังรับได้อีกนะคือเขาสามารถจัดตารางเวลาให้ได้ลงตัวนะคะ
เดือนหน้าเนี่ยมีคิวแสดงละครเวทีคือมันต้องซ้อมมันต้องมีเวลาในการซักซ้อมอะไรแบบนี้เนาะ
แล้วใกล้วันเปิดค่ายเพลงของตัวเองด้วยน้องทอปัดก็เลยอดแซวไม่ได้ว่าโอ้โหคิวแน่นแบบนี้เนี่ยพี่ชิน
พี่ชินจะมีเวลาให้หวานใจอย่างสาวลิลลี่พันธิลาไหมเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหทางโน้นก็คิวทองไม่ต่างกันจ้ะน้องจ๋า
คือก็เข้าใจกันดีเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงาน
เก็บเงินสร้างอนาคตด้วยกัน
อย่างที่รู้กันดีว่าก่อนหน้านี้ชินเขาป่วยอาหารเป็นพิษ
ค่ะ เขาเข้าใจแหละไม่หรอกแหมเขาเองก็โถ
จะมาบอกว่าจะมาบอกว่าผมคิวทองคนเดียวก็ใช่เรื่องอยู่
เรารู้เราทำงานหนักขนาดนี้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
เขารู้ว่าเรากำลังเรากำลังสร้างอนาคตด้วยกัน
เราเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเรานี่แหละ
เพราะว่าก็เพิ่งซื้อบ้านไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยต้องลงแรงหนักอยู่ครับ
มาเถอะ

อย่างล่าสุดก็คืออาหารเป็นพิษเพราะว่าแบบ
เหมือนอาจจะกินไม่ตรงเวลาแล้วก็ด้วยอากาศมันร้อนด้วยครับ
อาเจียนคืนนึงแต่ไปนอนให้น้ำเกลือวันหนึ่ง
โชคดีที่มันแบบแค่แค่อาเจียนอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนเหมือนมันขับออกมาก่อนที่มันจะลงไปที่ลำไส้อะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้โอเคแล้วครับตอนนี้แข็งแรงกลับมาลุยเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวมีแพลนไปกับลี่ตอนประมาณสิ้นปีแต่ว่าไปกับแม่ก่อน
เซอร์ไพรส์อยู่แล้วทุกวันเดี๋ยวมีก็เห็นเองแหละ